รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์ สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า และ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power

เอาละครับ หกสิบ นาทีอย่างนี้ไปนะครับเป็น หกสิบ นาทีของความอัศจรรย์นะครับ
สิบนาทีของความเชื่อกับรายการมูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร

ขิตนะฮะให้ตอนนี้เนี่ยจากคนเลี้ยงกุ้งมาเป็นคนเลี้ยงช้างแทนนะครับ
จนกลายเป็นสุดยอดนะฮะหมอสดำ
อาคมเนี่ยแกร่งกล้านะฮะสามารถสยบช้างได้แถมเครื่องรางของขลังเนี่ยนะฮะเยอะแยะมากมาย
ทุกคนน่าจะรู้จักเราเคยได้ยินว่าช้างตกมัน
เวลาช้างตบมันเนี่ยมันฆ่าคนได้
แต่เขาคนนี้ช้างที่ไหนตกมัน

จากวังช้างอายุทยาแลพเนียดนะครับ

ของหมอสยบช้างของเมืองไทยครับ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ สวัสดีครับ ครับผม
เชิญครับคุณลายทองเหลืองนะฮะ ครับ
ญาตเรียกง่ายพี่ออม นะฮะ พี่ออม

คือหมอช้างเนี่ยหรือบางทีเราเรียกว่าหมอควาน
คือคนที่อยู่บนคอช้างหรือทำกิจกรรมในการเลี้ยงดูและควบคุมเนี่ย

ที่เราเห็นทั่วไปเราเรียกว่ามะหรือขวาน
เขายังไม่มีตำแหน่งของผมหัดใหม่เนี่ยเป็นมะไป

ครูบาอาจารย์มองเห็นก็จะประสิทธิ์ให้ไปคล้องช้าง
ของช้างหนึ่งเชือกแรกได้เนี่ยจะได้ตำแหน่งเสดียง

หมอสดำเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยไหน

แล้วใครเป็นคนเป็นเป็นคนเป็นผู้ที่เริ่มที่จะต้อง
คือทุกอย่างกฎระเบียบของช้างเนี่ย
ทางช้างเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเสี่ยงชีวิตทั้งสิ้น
และเป็นความเป็นความตายของชาติบ้านเมืองของเผ่า พันธุ์ เมื่อก่อนนี้

เพราะฉะนั้นการที่จะเข้าไปอยู่กับช้าง
มันเลยข้อมีข้อกำหนดกฎเกณฑ์
ว่าใครจะทำอะไรได้แค่ไหนบ้าง
เสดียงเนี่ยก็เป็นควานชั้นหนึ่งเท่านั้น
ที่ดูแลช้างห้าเชือกสิบเชือกอย่างนี้นะฮะ
สดำก็จะต้องสอบขึ้นไปคล้องช้างป่าให้ได้ยี่สิบเชือก
ต้องถามอีกกว่าจะมาเป็นหมอสดำ
ต้องไปเรียนรู้ไปฝึกฝนไปอะไรบ้าง
จะต้องมีการสวดมนต์นั่งสมาธิหรืออะไร
ทุกอย่างเราจะต้องไปหาหมดนะฮะอืม
เราจะต้องไปหาเพราะว่าเราเนี่ย
คือกฎทางช้างเนี่ยห้ามพ่อสอนลูก
ทำไมเพราะอะไรและถ้าเกิดถ่ายทอดจะมีอะไรเกิดขึ้น
เราดูจากตัวเราเนี่ยเราดื้อกับพ่อแม่
ถูกไหมฮะวิชาที่พ่อแม่มีเนี่ยมักจะแคลน
พ่อแม่เนี่ยสั่งไปบอกว่าไปเลี้ยงช้างหน่อย
เอาช้างลงน้ำทีก็ขี้เกียจ ถูกไหมฮะ
ให้อาหารช้างเก็บขี้ช้างก็ขี้เกียจนะ
แล้วเราเนี่ยเมื่อเห็นลูกเนี่ยไปทำงานใกล้ช้างมาก
ก็สอนเคล็ดวิชาปราบช้างเลย

ทางรัฐเลยในจุดนี้เลยนะลูกตีทีเดียวรับรองว่าสามเก้านั่งเลย
ลืมนับหนึ่งสอง กระโดดไปสาม ใช่
วันหนึ่งเนี่ยช้างเนี่ยจะฆ่าลูกเรา
เพราะว่ามันไม่มีความสัมพันธ์ไม่มีความเมตตากัน

ถือว่าทางทางพี่ออมสอนมดดำ แล้วลูกชายพี่มา เรียนกับมดดำใช่ ก็ ต้องมาเรียนทางนี้
สั่งทำนู่นสั่งทำนี่พอลูกไปก็หวานหมูเลย
โดนโดนกดลูก โดนกดลูกนี่แต่ลูกมีความศรัทธา

เขาใช้ทำอะไรอะเอ้ยมึงเอาช้างไปลงน้ำให้ก่อน เดี๋ยวให้ แล้ว
อย่างเช่นว่าพ่อเนี่ยดันไปถ่ายทอดให้ลูกเนี่ย

ช้างเขาไม่ได้มีความสัมพันธ์ด้วย

นี่คือพื้นฐานทางทางธรรมชาติเลย

เดือนเดียวก็เอาได้ แล้ว เดือนเดียวก็เอาได้แล้ว อ๋อเหรอ

ในการเป็นหมอสดำเห็นเขาบอกว่ามีเรื่องของกินล่ะที่จะต้อง ระวังกันนะฮะ
ก็อะไรที่เหมือนช้างเนี่ยนะฮะต้นไม้ผลไม้ที่มีรูปร่างของอวัยวะช้างเนี่ยห้ามแตะต้อง

บวบเนี่ยบวบงูอะไรอย่างนี้ที่ยาวเนี่ยห้ามนะฮะแตงกวายาวเนี่ยห้าม
กินไม่ได้ก็อย่าไปเด็ด อ่าต้นไม้ที่พ้องหรือ อะไรก็ตามแต่ที่เหมือนเนี่ยห้ามกิน
เป็นเสียฟาร์มช้างหรือเป็นเจ้าของฟาร์มช้าง
คือเดิมเนี่ยผมจบสัตวิทยานะ
แล้วก็เอกมาทางพฤติกรรมสัตว์มากกว่าวิชาอื่น
ช้างก็เป็นเรื่องของราววิชาพฤติกรรมสัตว์
แต่อันนั้นก็ไม่ใช่เหตุผลเพราะผมก็ไปทำมีอาชีพเรื่องสัตว์
เลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาของผมจนร่ำรวย เลี้ยงกุ้งรวย
ตอนนั้น โอ้โห ได้เงินมาเลี้ยงช้าง
แล้วไปไงมาไงพี่เมื่อกี้ที่พี่บอกว่าอ๋อก็ก็
พอเราเรียนทางนี้ก็ชอบสัตว์ไง
ก็เลยอยู่กับสัตว์ก็สอนลูกให้เลี้ยงสัตว์

แต่ตอนนั้นมันไม่ใช่ว่าอยู่เราไปซื้อง่ายนะฮะ
คือคนสุรินเนี่ยตอนนั้นเขาเขาประสบปัญหาไม่มีงานทำ

ช้างก็มักจะมาแวะเพื่อมาขายของในร้านเนี่ย
ผมก็เลยชวนเขากินข้าวกินปลาเลี้ยงฟรี

เราทำฟาร์มกุ้งกินกุ้งกินเขาก็ชอบกัน

เพราะฉะนั้นในครอบครัวเนี่ย
จะรู้จักกับควานช้างสุรินทร์เยอะมาก
พอสนิทสนมกันเขาก็เชิญครูหมอเท่ามา

ท่านก็ประสิทธิ์ให้เป่าหัวให้

ก็คือผู้สูงสุดของวิชาช้าง

จุดเริ่มต้นของการเลี้ยงช้างเกิด

ของขวัญวันเกิดของลูกสาวคือ

แล้วเราก็มีความผิดพลาดในครอบครัว

คือทำไม เขาดุมากหาคนเลี้ยงลำบาก

เขาจะยอมแต่ผมคนเดียวซึ่งผมก็ไม่ไหว

เพราะว่าอยู่กับช้างมาตั้งสามเดือนแล้วนะฮะ
ก็อยู่กับลูกช้างเขามองเห็นเขาก็คิดแบบช้างอะ
คนนี้ไม่ พอ มาที ไรเนี่ยมา แย่งความ รักเขานะ

พ่อเพราะว่าน้องไม่รู้น้องเป็นสัตว์น้อง
แสดงว่าคุณคิดว่าช้างตัวแรกช้างตัวแรกของคุณ
คือกลายเป็นครอบสมาชิกในครอบครัว

เวลาเขาบอกว่าถ้าสมมุติช้างตกมัน

พี่ก็จะสยบช้างเหล่านี้ได้หมด

ก็เหมือนคนเมาเหล้าก็ไม่ได้
ส่วนภาษาเราเราก็ไม่ได้กินขี้

มันจะทำให้เราสื่อจิตกับเขาได้

นาตาลี นาตาลีโอ้โหดังมากนะ สี่ศพ

พี่ลองเล่าเหตุการณ์วันนั้นอะไรเกิดขึ้น
คือเดี๋ยวก่อนนะคือพี่ไปสยบมาแล้วอย่างนี้เหรอ?

คืออย่างนี้นะฮะมันไม่ถึงกับว่าเรียกว่า
เราไปสยบหรืออะไรอย่างนี้เรื่องพวกนี้
มันเป็นเรื่องของทางจิตนะทางเข้าใจสื่อสารกับสัตว์ให้ได้
นาตาลีเนี่ย ไม่ว่าเขาจะผิดพลาดยังไงก็แล้วแต่ละเขาดุขึ้นมา
ทั้งที่โฆษลักษณ์เขาไม่ได้ช้างดุ
ผมเห็นเขาในทีวีตอนที่ฆ่าคนตายอะเราเห็นเขาเนี่ยเขาโผล่ขึ้นจากน้ำหน่อยเดียวเอง
เชือกเนี้ยไม่ปล่อยไปไม่ได้ เขาเป็นช้างบ้าน เขาเป็นช้างป่า
ช้าง เลี้ยงเนี่ย ก็ถูกขายต่อเป็นทอดๆกันไป เขาเป็นช้างบ้านด้วย
เดียวพอเป็นข่าวเราก็ให้สัตวแพทย์ซึ่งเรามีเครือข่ายของเราอยู่นะฮะ
คนรักช้างก็จะมีทุกมุมเมือง เข้าใจเขาเข้าใจดี
เขาก็เลยพาขึ้นเขาหนีไปก่อนแล้วก็เราก็คอยหาทางเจรจาคุยกัน
ก็เงียบกันอยู่นานนะฮะจนกระทั่งสังคมมองว่าเอ๊ะไม่มีใครไปช่วย
เพราะว่ามันไม่สมควรจะยิงทิ้งอะ นะฮะ ช้างอะจนกระทั่งมีโปรดเกล้านะฮะ อืมอืมอืม
รับสั่งว่าน่าจะไปดูแลให้ไปดูแลผมก็เลย ภรรยาก็เลยให้ไปเอามา
แต่จริงแล้วก่อนหน้านั้นเราก็แอบทำเป็นความลับอยู่
มาถึงปุ๊บเนี่ยเราก็เส้นบวงสวงตามเสียงไทยอะไรของเราตามตามที่เรามีความเชื่อ

คือเขาอยู่บนรถเนี่ยเขากำลังจะลงมาเนี่ยโซ่มันก็เอาไม่อยู่หรอกช้างเนี่ยนะ
พอเขาลงมาแล้วเขาเอาเรื่องเนี่ยเราสู้ไม่ได้
เพราะสี่เท้าเขาต้องอิสระเพราะเขาจะต้องเดิน
เราก็เสี่ยงทายนะเสกกล้วย
เสกกล้วยวิธีเสกกล้วยนี่คือเสกกับอะไรฮะ
คือการให้ของกับสัตว์แล้วเนี่ยให้มันเป็นผล
ไม่ใช่กินกันไปกลืนเข้าลงท้อง
คาถาที่เราเสกเนี่ยก็จะทำให้
เรารู้สึกว่าเราสื่อสารกับเขาได้
ถ้าเขากินรับเอามือมารับแล้วถ้าปากเนี่ยเราก็เบาใจ

สรุปพี่ยื่นกล้วยเข้าไปเขารับ ยื่นเรา

ถ้าเขารับเนี่ยนะฮะก็แสดงว่าเขายอม
แล้วเราดูตาเขาเนี่ยเราไม่ใช่จะดูทางคาถาอาคมอย่างเดียว

ซัดข้างรถปึ้งปึ้งอย่างเงี้ย
เอาเรื่องอยู่เนี่ยเรายืนบริกรรมเนี่ยเขามองดูเราเนี่ย
เขาเบาลงไหมระหว่างเราบริกรรม

นะเพราะเราอยู่ใกล้สุดเขาก็จ้องจะทำเราอยู่แล้ว
เราบริกรรมปุ๊บตาเราก็มองดู
ถ้าตาเขาลู่หูเขาลู่ลงเนี่ย

แสดงว่าตอนเขามาเขายังดุอยู่

แล้วเดินทางมาเนี่ยนะฮะเอามาเชื่อดเอามาฆ่า

เดี๋ยวก็ซัดกันแบบให้มัดกันให้เต็มที่
เพราะฉะนั้นมาถึงเนี่ยเขาคิดอย่างเดียวว่า

แต่ ปรากฏพอพี่บริกรรมไปสักพักหนึ่งเขาเนี่ย
เขาก็ยอมก็รับแล้วกินเราก็ใจชื้น

ถ้าวันนั้นพี่บริกรรมแล้วเขาไม่ยอม

ก็ด้วยฝีมือการควบคุมช้าง

ของเรานี่ไม่มีการไปทำร้ายให้ช้าง
เพราะว่าถ้าเราไปทำเขาเจ็บมากเนี่ยเราก็ต้องรักษามาก

ก็ใช้ของพวกนี้ที่เรามี

ก็ต้องใช้ทั้งคาถาอาคมทั้งอาวุธต่างที่เรามี

ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นช้างของชาวบ้านเขานะฮะ
เรามาอยู่แต่ช้างของพี่เอง

คือช้างเนี่ยเราเพิ่งเปิดกิจการ

ชื่อเขาคือเขาเป็นสายอ้อมจักรวาล

คือเขาการประกาศของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย

เขาไม่ได้ธรรมดาแต่เราไปเลี้ยงเขาแบบธรรมดา

ช้างก็จะเริ่มแสดงฤทธเดชของตัวเอง

อย่างอ้อมจักรวาลเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นอย่างนั้น

เพราะว่าคืออ้อมเอาหมดกินหมด

ที่ผมไปได้เจอกับเขาเนี่ยนะฮะ

ทางทีวีเนี่ยเอาคอปเตอร์ไปถ่าย

พี่ไปช่วยยังไงสำหรับรังสีศพยังอยู่ในงาอยู่เลยอะ
คือหลังจากวันนั้นศพมันก็หลุดใช่ไหมฮะ
แล้วก็เจ้าของเขาจับเอาไว้แล้วนะฮะ
แต่มันไม่มีใครอยากได้เขาอีกต่อไป

นะฮะ ยอมเขาก็ยอมขึ้นรถมาดีเขายอมไหม

เรามาดูตามตำราเขาเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ให้ขาวเนี่ยเอาตำราโฆษศาสตร์มาดู

ที่เกิดเรื่องยิงที่ฆ่ากันสองศพเนี่ย

เอาอ้อมเนี่ยไปเอารังสีเนี่ยนะฮะ

แล้วปรากฏว่าระหว่างทางไปเนี่ย
เดินข้ามเขาไปแล้วเนี่ยเย็นแล้วเนี่ย

ผูกขาด้วยโซ่คือปล่อยโซ่

แกก็กลับมาบอกที่ที่ในหมู่บ้านนะฮะ

รังสีมันอยู่ขุมนู้นนะ

เขารู้ฤทธิ์มันอยู่แล้วไงแต่พรานสองท่านเนี่ย

พูดท้าทายว่าดี

คืนนั้นแหละมาถึงแคมป์เลย

ก็นี่หูทิพย์

เดี๋ยวจะเอางาซะ เป็นคำพูดแบบลอยๆเล่นๆนะแท้ ไปถึงหูคืนนั้นก็เข้ามาเอา มาหาเลย ไปถึงหูเขา
ศพนี้ตายแล้วก็กลายเป็นเรื่อง ก็คือคนที่ตายก็คือคนที่ไปพูดดูถูกเขา ไปดูถูกอย่างเงี้ย
เคยนิมิตฝันว่าชาติที่แล้วเนี่ยนะครับ
คือ ชีวิตผมเนี่ยมันมหัศจรรย์

มันรู้สึกว่าเรามีหน้าที่จะต้องมาทำนะฮะ
แต่การใช้ชีวิตของผมเนี่ยก็อยู่สภาพอย่างนี้
ไม่ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอะไรกับเขาที่ไหน

มันเหมือนกับเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องมาทำ

ไม่ว่าจะเป็นแฟนเนี่ยเดี๋ยวเราก็ตกแล้ว

นะฮะกับแฟนแฟนจะฝัน
แต่ผมเนี่ยนั่งเผลอไปเนี่ยนะฮะ

เราเห็นว่าเราคือใคร

งั้นต้องบอกผู้ชมนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแต่ว่าใช่

ความรู้สึกนี้เขามาตลอด

เหมือนกับเป็นจ่าแก่ๆอยู่พะเนียด
แต่ใครมาต้องมาหา นะฮะ

คืองานเนี่ยนะเราจะต้องห่วงอยู่แต่ว่า
ช้างจะเป็นยังไงจะพาท่านไปรบได้ไหม

ผมเองก็ไม่ได้มีตำแหน่งแห่งหนอะไร
แต่ตำแหน่งเจ้าของวังช้างยังไม่กล้ารับเลย
เพราะเรารู้ว่าเฮ้ยมันเกินตัวเรา

ได้มาฟื้นฟูวัฒนธรรมการเลี้ยงช้าง

แม้แต่การเอาช้างไปถวายสักการะนะ

การหมั่นฝึกฝน นะฮะ

เราเห็นหน้าเขาเรารู้เลยสบายแล้ววันนี้ พี่กำลังถึง

พี่กับช้างผูกพันกันมาตั้งแต่อดีตการ

พเนียดช้างวังช้างอายุทยา

และให้ช้างเดินไปในอนาคตได้ถูกต้อง
คู่กับพระบรังได้อย่างงดงาม

เหมือนกับที่เราไฝฝันกันทุกคน

เดี๋ยวช่วงหน้านะครับจะมีทีเด็ดนะฮะ
เป็นเครื่องรางของขัง

ช่วงหน้านะครับมาเต็มครับช่วงหน้าครับ

เวลาทำต้องใช้เป็นเหล็กอะไรหรือมีส่วนผสมอะไรบ้างไหมฮะ
เหล็กยอดเจดีหมุดเสาตะลุง
ที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือตะปูตอกโลงผี

ประกรรมเนี่ยก็จะมีครูประกรรมบางคืนดึกๆอย่างเงี้ย
ก็จะมี คนแก่ใส่จุงกระเบนแล้วก็ถอดเสื้อมานั่ง
อยู่ตรงหัวบันไดแล้วก็ถือไม้เท้า